มาดูประเด็นที่ตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังหาทางออกร่วมกันนะคะ
ก็คือประเด็นของนางสาวหยกนะคะเรื่องสถานะนักเรียนนะคะ
หลังจากที่เจ้าตัวยืนยันว่าจะเข้ารับการศึกษา
แต่ว่าทางโรงเรียนแจ้งว่าเธอไม่มีสถานะเป็นนักเรียนนะคะ
ความคืบหน้าในการหาทางออกร่วมกัน
กรณีนางสาวหยกอายุ สิบห้า ปีนักเรียนชั้นม สี่ โรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการ
ซึ่งไม่ปรากฏชื่อในสถานะนักเรียน
แต่เธอแสดงความจำนงต่อการศึกษาเล่าเรียนที่นี่นะคะ
หลายวันที่ผ่านมาก็เป็นข่าวเรื่องของการเข้าไปในโรงเรียนด้วยรูปแบบต่าง
แล้วสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์ ออกไปในทิศทางที่แตกต่างกัน
เมื่อวานนี้นะคะโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการก็มีหนังสือถึงผู้ปกครอง
แจ้งว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
และหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นัดร่วมประชุมหาทางออก
เพื่อแก้ปัญหาในการเข้าเรียนของหยก
และช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ภาคีเครือข่ายด้านสิทธิประชาชน
ซึ่งในจำนวนนี้ก็มีนายเอกชัยหงกังวานนักกิจกรรมการเมืองรวมอยู่ด้วยนะคะ
กลุ่มภาคีนี้ก็ไปยื่นหนังสือถึงประหลัดกระทรวงพัฒนาสังคม
เรียกร้องให้โรงเรียนคืนสถานะนักเรียนให้กับนางสาวหยก
ตามหลักการอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กให้เข้าถึงการศึกษาโดยไม่มีเงื่อนไขนะคะ
ขณะที่ผู้ประสานงานองค์กรสังคมนิยมแรงงานระบุว่า
เยาวชนนั้นควรมีสิทธิ์ร่วมแสดงความคิดเห็นและตัดสินใจในกระบวนการที่เกี่ยวข้อง

Indicator ตัวชี้วัดของแต่ละประเทศเนี่ยมีโรงเรียนได้มีจำนวนนักเรียนที่หลุดออกจากการศึกษากี่เปอร์เซ็นต์หรือได้รับการศึกษาบังคับกี่เปอร์เซ็นต์มาดูของ
คมยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้ต้องร่วมหาทางออกเพราะว่านักเรียน
ทุกคนต้องได้รับความยุติธรรมเท่ากันและสำหรับกรณีนี้ต้องจัดตั้งคณะกรรมการ

เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบมากไปกว่านี้ค่ะ